ดูเรื่องของนายพุทธต่อจากเมื่อสักครู่นี้
เราไปคุยกับอาจารย์ของนายพุทธะที่ชื่ออาจารย์ชาเจ้าของชุมชนทะธรรมชาติ
วันนี้คุณนัทพงศ์เรียบสันเทียไปคุยด้วยนะครับ
นี่ฮะนี่คือเครื่องแบบเครื่องแต่งกายของอาจารย์ชา

อาจารย์ชาเนี่ยบอกกับเรานะครับยังยืนยันว่าเชื่อมั่นในตัวนายพุทธะที่เป็นลูกศิษย์นะครับ
เนื่องจากเมื่อปีห้าหกแม่ของนายพุทธพามาบวชที่วัดที่อาจารย์ชาบวชอยู่
ตอนนั้นนายพุทธะมีปัญหาด้านสุขภาพ
เป็นลูกศิษย์อยู่ได้เกือบสามปี
ต่างคนตอนนั้นต่างศึกจากการเป็นพระ แล้วไม่ได้ติดต่อกันอีกเลย
แต่ยืนยันว่าตอนที่บวชเนี่ยที่บวชอยู่ด้วยกัน
นายพุทธะเป็นคนชอบปลีกวิเวกชอบอยู่คนเดียว
เวลาที่สอนอะไรก็รับฟังและเข้าใจในหลักคำสอน
ขณะเดียวกันอาจารย์ชาบอกว่าจริงไม่ได้ต้องการออกมาปกป้องนายพุทธะเพียงแค่คนเดียวเท่านั้น
เพราะที่ผ่านมาพระมหาภัยวันกับหมอปลาก็จะทำแบบนี้กับคนอื่นอยู่เรื่อย

บอกว่าพระมหาภัยวันกับหมอปลาเนี่ย ทำเพื่อประโยชน์แอบแฝง
หากบอกว่าจะไปช่วยเหลือจริงเนี่ยการช่วยเหลือสามารถทำได้หลายวิธีและไม่จำเป็นต้องไปทำให้คนอื่นเดือดร้อน
แต่หลังจากที่ตัวเขาออกมาปกป้องนายพุทธะกลับกลายเป็นว่าเขาถูกสังคมมาขุดคุยประวัติในอดีต
ที่เขาเคยถูกกล่าวหาว่าตอนนั้นที่บวชอยู่เนี่ยมีพฤติกรรมอวดอุตริ
อ้างว่าระลึกชาติได้จนถูกขับไล่ให้ออกจากวัดวังหอมพุทธารามที่ตำบลวังอ่างอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราช
เมื่อกรกฎาคมปีห้าแปด ทั้งที่จริงๆแล้วตอนนั้นเกิดจากปัญหาความขัดแย้งกันภายในวัด
ซึ่งทางคณะกรรมการวัดมีการแบ่งพักแบ่งพวกเป็นสองฝ่าย แล้วจับได้ว่าคนในวัดเนี่ยมีการค้าไม้เถื่อน
อันนี้อาจารย์ชาเขาอ้างกับเรานะครับเดี๋ยวจะไปพาดพิงวัดในปัจจุบันที่ท่านไม่ได้มีส่วนอะไรด้วยเกี่ยวกับเรื่องของการสัมภาษณ์ของอาจารย์ชาตรงนี้นะ
แต่อาจารย์ชาเขาอ้างกับเราว่าอย่างนี้ว่าเขาไม่ได้ทวดถูกชาวบ้านขับไล่เพราะว่าไปอวดอุตริ
แต่เนื่องจากปัญหาภายในวัด ก็เลยเป็นเรื่องเป็นราวเกิดขึ้นทำให้ตัวอาจารย์ชาเนี่ยถูกลอบทำร้ายหลายครั้ง
ตัดสินใจออกมาจากวัด แล้วก็จบเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นเพราะไม่ต้องการทะเลาะกัน
เถื่อนก็ดีพวกกรรมการวัดก็ดี
ทีนี้มามีปัญหาเขาแค่พาวัยรุ่นมาประมาณสักสามสิบกว่า
คนเพื่อมามากดดันเรื่องของคอกม้าคือม้าเนี่ยมีคนบริจาค บริจาคมา ทีนี้มันก็หลายตัว เราก็จะปล่อยเพ่นพ่าน
ไม่ได้ก็ทำคอกม้าเพื่อเลี้ยงให้มันให้มันอยู่ได้เป็นสัตว์เป็นส่วนแค่นั้นเอง
แต่ทีนี้ไอ้ฝ่ายตรงกันข้ามที่เขาไม่ชอบเราอะ ที่เขามีเขาเรียกว่าขัดผลประโยชน์กัน
ซึ่งคณะกรรมการวัดเนี่ยอาจารย์ที่ปลดออกไปอะ เขาก็หาเรื่องมาให้วัยรุ่นมาเพื่อที่จะ
รื้อคอกม้าออกอาจารย์อะไรไปสอนผิดไปทำไปหาพาคนมาปฏิบัติธรรมกับม้าเนี่ย
อันนี้มันเป็นเรื่องไร้สาระและอีกอย่างหนึ่งใครอะมันจะมันจะเพี้ยนได้ถึงขนาดที่เอาคนไปปฏิบัติธรรมกับหมาถูกไหม
แต่อาจารย์ไม่เคยพูดแม้แต่สักคำเดียวไม่ว่าเรื่องอะไรทุกอย่างเนี่ย
อาจารย์ไม่เคยมาอ้างเลยว่าอาจารย์มีเลือดออกเป็นพระธาตุมีมีอิทธิฤทธิ์อย่างนู้นอย่างนี้
อาจารย์ไม่เคยพูดแม้แต่คำเดียวแต่ทีนี้เนี่ยตอนนี้ก็คือข่าวมัน มันเกิดขึ้นนะตอนนั้นเนี่ย
อาจารย์ก็ว่าเออช่างเถอะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ มันเกี่ยวกับอาจารย์อาจารย์ไม่ไปทุกข์ร้อนกับมันมันก็ไม่เป็นไร
ตอนนั้นมีข่าวว่าให้คนเนี่ยไปศึกษาธรรมะกับม้า มีเลือดออกมาเป็นเกล็ดสีแดง
นั่นคือพระธาตุอะไรพวกนี้นะครับตอนนั้นก็มีรูปข่าวเมื่อยุคสมัยนั้นสมัยนั้นอยู่เยอะ
ซึ่งอาจารย์ชาเขาก็ชี้แจงกับเราในวันนี้ว่ามันเป็นความเข้าใจผิด ค่ะ
ถูกขับไล่วันนั้นเนี่ยเพราะปัญหาความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในวัดที่ไปรู้เรื่องรู้ราวอะไรต่างนานา
ก็ถามว่าทำไมต้องศึกล่ะนะครับทำไมต้องศึกจากการเป็นพระในช่วงเวลานั้นนะครับ
อาจารย์ชาบอกว่าเนื่องจากมีปัญหากับพระผู้ใหญ่คนหนึ่งจึงตัดสินใจศึกเพราะไม่ต้องการให้พระพุทธศาสนาเสียหาย
ทั้งที่ผ่านมาตั้งใจว่าจะบวชตลอดชีวิต
พอศึกออกมาแล้วเนี่ยจึงจำเป็นต้องตั้งศาสนาใหม่ นะฮะ
บอกว่าศาสนาใหม่ของเขาคือศาสนาทะธรรมชาติ
ซึ่งบอกว่าจดทะเบียนเรียบร้อยแล้วด้วยนะฮะ
นี่คือมีการขอนี่ที่เขาต้องอยู่ภายใต้กรมกระทรวงไหนนะคะเนี่ย
ก็ไม่แน่ใจว่าไปจดแบบไหนอะไรยังไงในรูปแบบไหนนะครับ
แล้วก็บอกว่าไม่ต้องการให้ใครมามองว่าเขาคือศาสดาของศาสนาธรรมชาติด้วย
เพราะไม่เคยเชิญชวนใครให้มาเลื่อมใสสัทธาไม่ได้สอนใครให้งมงายด้วย
แต่หากใครจะมานับถือเนี่ยก็ขอให้มีศีลให้รักษาแค่สองข้อ
คือไม่ทำตัวเองเดือดร้อนกับไม่ทำให้ใครเดือดร้อน
ไม่มีเครื่องรางของขลังอะไรทั้งสิ้นนะ
ทุกอย่างถ้าจะมาอยู่ด้วยกันมาศึกษาธรรมะด้วยกันเนี่ยอยู่กันด้วยใจ สิ่งที่อาจารย์ทำเนี่ย
ลืมว่าอาจารย์บอกว่าอาจารย์จะบวชไม่สึก ทีนี้พออาจารย์จะสึกไปเนี่ยไปออกเป็นเหมือนพวกเราเนี่ยมันมันมันขัดกับความรู้สึกที่เราตั้งไว้ อาจารย์ก็เลยว่าอันนั้นอาจารย์ก็จะบวชในศาสนาของอาจารย์เองและจะเป็นอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ต้องการให้ใครมาเป็นอาจารย์หรอก คือและอย่างหนึ่งไอ้ศาสนาเนี่ยเป็นเรื่องสมมุติมันเป็นเรื่องที่ไม่ได้ว่ามีสาระอะไรเลยแต่สาระคือทำอย่างไรให้เราพ้นจากความทุกข์ที่เราเป็นอยู่ทุกวันนี้
ทำอย่างไรให้เราอยู่รอดในสิ่งที่เราอยู่กันแบบนี้แค่นั้นพอ
เรื่องที่ว่าต้องจดทะเบียนไม่จดทะเบียนแบบไหนยังไงอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ
แต่ถ้าฟังจากเจ้าหน้าที่สำนักพุทธบางท่านที่เคยให้ข้อมูลเนี่ย
การตรวจสอบกลุ่มบุคคลที่เขาตั้งกันเป็นกลุ่มกลุ่ม บางทีตั้งกลุ่มความเชื่อกลุ่มลัทธิต่างๆนานา
จะเป็นรัฐธิเป็นศาสนาเป็นกลุ่มเป็นกวนอะไรของเขาก็แล้วแต่เนี่ย
มันก็อยู่นอกเหนือของสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติที่จะไปตรวจสอบ
นอกจากเขาจะไปล่อลวงหลอกลวงอะไรใครแล้วมีคนไปแจ้งความนั้นอีกเรื่องหนึ่ง

แต่เรื่องคำสอนอะไรต่างนานาเนี่ยคือเขาจะไปสอนแบบไหน
ถ้ามีคนเชื่อมีคนศรัทธาแล้วไม่ได้ไปทำผิดกฎหมายอะไร
อาญาบ้านเมืองมันก็เป็นสิทธิ์ของกลุ่มของวงนั้นเขา
มันขึ้นอยู่กับว่าความยั่งยืนความยาวนานแล้วก็คนที่ไปเลื่อมสายศรัทธาเนี่ย
จะมีมากน้อยหรือว่ายาวนานอยู่ได้นานขนาดไหน
อย่างในชาหรือว่าอาจารย์ชาเนี่ยเขาบอกเนี่ยเขาก็แต่งกายอย่างเนี้ย

ธรรมชาติเนี่ยนะแต่งกายชุดแบบนี้มีเสื้อกั๊กชุดยาวสีแดงสวมหมวก
เราก็บอกอาจารย์ลองเปิดหมวกให้ดูหน่อยนี่เปิดหมวกเขาบอกผมก็โกนศีรษะ
ก็เหมือนตอนบวชพระนั่นแหละนะครับเป็นเครื่องแต่งกายของศาสนานะครับ
ที่บอกว่าอันนี้เป็นเครื่องแต่งกายแห่งการปรองดองสามัคคี
หมวกเนี่ยประยุกต์มาจากหมวกของบาทหลวงศาสนาคริสต์
ชุดลักษณะยาวคลุมขาเหมือนกับชุดของ ทางมุสลิมใช้สวมใส่เวลาเข้าพิธีละหมาด
เป็นสีแดงก็เป็นความตั้งใจนะครับที่สีคล้ายกับสีของจีวรของพระทุดง
ที่จะออกแดงแดงกลักก็ออกมาเป็นแนวแนวแบบนี้อะไรแบบ
เขาก็ให้นิยงนิยามความหมายของชุดของเขาไว้นะครับ
นี่คืออาจารย์ของนายพุทธะ นายชานะครับ
ชื่อจริงคือนายอนัทนังทะ โคตรยาธนโชธ
หรือในชาหรืออาจารย์ชาเนี่ยที่เขาเรียกตัวเองนะครับ ค่ะ
ทีนี้ทีมข่าวเราก็ยังพยายามหาตัวนายพุทธะอยู่นะคะ ครับ
เราก็ลงพื้นที่ไปสำนักปฏิบัติธรรม
หรือว่าที่พักสงหินเพลิงในอำเภอประคำจังหวัดบุรีรำค่ะ
นอกจากจะไม่เจอตัวนายพุทธะแล้วเนี่ยไม่เจอใครเลยนะคะ
เงียบเหงา ไม่มีคนอยู่เลยอะค่ะ
เมื่อวานให้ลูกศิษย์มาแถลงแทนกับนักข่าว

เมื่อวานออกมาลูกศิษย์บอกออกมาช่วงเช้าแล้วก็บอกว่า
ให้ไปบอกแถลงแทนหน่อยบอกไม่อยากให้เกิดความเดือดร้อนแล้วก็มีปัญหากัน
เดี๋ยวจะไปทุดงสักห้าปีแปดปีค่ะ
หรือไม่จะอยู่จนแบบหายไปเลย
เพื่อจะได้ไม่สร้างความเดือดร้อนไว้ให้ใครอีก
ก็ไม่ได้ไปคนเดียวนะคะเท่าที่ได้ข่าวมาเห็นชาวบ้านบอกว่า
พาแม่ชีหรือที่เขาเรียกกันว่าแม่ขาวแล้วก็ลูกศิษย์หนีหายไปด้วยค่ะ

วันนี้เนี่ยทีมข่าวเราที่ลงไปเพราะว่ารู้มาว่าเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง
เขาจะลงพื้นที่ตรวจสอบในเรื่องของที่ดิน

เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองลงพื้นที่มาก็ปรากฏว่า
เข้าของเครื่องใช้เนี่ยถูกขนย้ายออกไปหมดแล้วค่ะ
ในสาราปฏิบัติธรรมที่ลักษณะคล้ายกับอาสม
กรดพระทุดงเอ่ยอาศนะบาทพระจีวรไปหมดแล้วนะคะ
ส่วนที่โรงครัวเนี่ยมีห้องพักแม่ชีและผู้ปฏิบัติธรรม
หน้าห้องยังเห็นอุปกรณ์ทำครัวกระจัดกระจายอยู่
แต่ประตูห้องถูกคล้องกุญแจล็อกเอาไว้แล้ว
ส่วนที่พักแม่ชีอีกหลังที่อยู่ห่างจากสาราประมาณสามร้อยเมตรเนี่ย
ในห้องเหลือแค่กรอบรูปภาพพิธีบวงสวง
หล่อองค์จักรพรรดิสุริยเทพจักรวาล
แล้วก็พิธีอันเชิญเสาทงชาติไทยแค่นั้นเองค่ะ
นี่ค่ะไม่เหลืออะไรเลยครับหายเกลี้ยงนะคะ

ก็ให้นายบุญมีกรมมาลีผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบหก
เชิญเจ้าของที่ดินสี่รายมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับที่ดินตรงนี้หน่อยเนี่ยค่ะ

เป็นสองในสี่ที่ก็เป็นเจ้าของที่ดินยี่สิบไร่ตรงนี้นะคะ
ที่ดินของในปัดเนี่ยอยู่ตรงที่พักสงฆ์
คือตั้งแต่สาราปฏิบัติธรรมไล่มาทางโรงครัว
แล้วก็อ้อมมาจนถึงแท่นพระใหญ่เนี่ยค่ะ

ลานจอดรถที่พักแม่ชีไปจนถึงเสาทง
นี่ค่ะโซนนี้จะเป็นของในเกลี้ยงนะคะ
ทั้งสองคนก็พาเจ้าหน้าที่ไปชี้แนวเขตที่ดิน
ปัดพอเดินไปเห็นที่ดินของตัวเองปุ๊บ

ไอ้นี่มันต่างไปจากเดิมมากเลยนะ
เมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นกระท่อมไม้หลังเล็กเอง
อยู่บนฐานหินผมมาตั้งใจยกให้พระทุดง
คือตัวผมเองมีที่ดินประมาณสามไร่เศษเป็นที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ครอบครอง
มาบุกเบิกต่อจากคนอื่นตั้งใจจะมาทำไร่
แต่เอ๊ะทำแล้วมันไม่ดี พื้นที่ส่วนใหญ่มันเป็นหินหมดเลย ครับ
มันก็เลยทำไร่ได้ไม่ค่อยดีปลูกอะไรไม่ค่อยขึ้น ทีนี้มีพระธุดงค์ผ่านมาขอพัก
ก็เลยตัดสินใจว่าอะงั้นยกที่ดินนี้ให้เป็นที่พักสงฆ์ไปก็แล้วกัน
อืมแล้วคือเหมือนให้แล้วก็ให้เลยอะค่ะครับ
ก็ไม่ได้ขึ้นมาตรวจสอบไม่ได้ขึ้นมาดูอะไรอีกเลย
จนกระทั่งนายพุทธะมาอยู่แล้วก็เกิดเป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวอย่างนี้ขึ้น
ทีนี้พอพาไปตรวจสอบเพลิงหินขนาดใหญ่ตรงที่พักสงฆ์เนี่ยนะคะ
ปัดบอกว่าโอ้โห เสียใจอะ ครับ
คือเมื่อก่อนตรงโถงหินตรงนี้เนี่ยมีพระนอนที่เป็นพระพุทธหินแกะ
เป็นพระพุทธรูปหินแกะสลักสวยงามมากเลย
เคยมีผู้เอามาแกะสลักหินตรงตรงเนี้ย
ให้เป็นรูปพระพุทธรูปเป็นพระนอนเอาไว้ ใช่
พระอาจารย์ลำหับเป็นคนแกะเอาไว้เป็นพระลูกวัดภูม่านฟ้า
ในอำเภอชำนิจังหวัดบุรีรำ ครับ
ท่านชอบปลีกวิเวกมาปฏิบัติธรรมในนี้แล้วท่านแกะสลักพระพุทธรูปเอาไว้ด้วย
สวยงามมากอ่าเขาบอกว่าโอ้ยรู้มาว่าพระนอนถูกทุบทำลายไป
เมื่อประมาณหนึ่งเดือนก่อน นี่ฮะรูปขวามือเนี่ย
ที่ชาวบ้านเนี่ยให้เราไว้บอกเมื่อก่อนมีพระนอนแบบเนี้ย
ใหญ่ขนาดนี้นะคะ ก็คือก้อนหินของของชะง่อนผาตรงนี้นี่แหละ
ใช่ มีพระรูปนึงเนี่ยท่านมาแกะสลักเอาไว้ อืม
ชาวบ้านก็มากราบไหว้บูชา ทีนี้เขาบอกเมื่อหนึ่งเดือนก่อน
มีกลุ่มวัยรุ่นที่มาเที่ยวที่นี่มาบอกในปัดบอกว่าคุณลุง
รูปปั้นพระนอนโดนทุบทิ้งไปหมดแล้วนะ โอ้โหในปัดบอกเสียใจแล้วก็เสียดายมากเลย อืม
เชื่อนะว่าพระพุทธรูปทุกองค์มีความศักดิ์สิทธิ์
สมัยก่อนเนี่ยผมก็มากราบไหว้เป็นประจำสาเหตุที่ทุบพระนอนเนี่ยไม่รู้จริงจริง
ไม่มีใครมาบอกแต่ก็มีความเป็นไปได้อันนี้ในปัดบอกนะคะ
มีความเป็นไปได้ที่นาย พุทธะ เนี่ยต้องการ ให้ชาวบ้านกราบไหว้รูปปั้นที่ตัวเองสร้างเลียนแบบพระพุทธรูปหัวอยู่ทางนี้เท้าอยู่ทางนี้
ที่เป็นปางนาคปรกประทับบันลังดอกบัวกลางพื้นที่ที่มันยังสร้างไม่เสร็จ
ก็เลยทุบพระนอนทิ้งหรือเปล่า ครับ
หัวอยู่ทางนี้เท้าอยู่ทางนี้หันหันหน้าไปนี่ อ่าครับผมขนาดยาวไหม
ประมาณเท่าไหร่ครับ ประมาณสองประมาณสองเมตรกว่าเลยวะ
อ๋อสองเมตร ครับ คือพ่อยืนยันว่าจุดเนี้ยเคยมีพระนอนอยู่ อ่า ครับ
แล้วตอนนี้มันหายไปไหนครับพ่อ ผมไม่ทราบเลยได้ยินแต่เลยพวกไอ้วัยรุ่นมาบอกว่า
เขาทุบทิ้งหมดแล้วอะ นอนอยู่นู่นอยู่ข้างบนนู่น
พระนี่มันขึ้นอยู่ข้างบนแล้ว เขาทุบทิ้งนะ อยู่ข้างบนนั่นนี่
ไม่ใช่ทุบตรงนี้นะนี่ ทุบทิ้งในช่วง หมายถึงเขาเคลื่อนไปทุบข้างบนเหรอพ่อ?
ครับเอาไปเคลื่อนทุบ ข้างบน มัน หยิบขึ้นไปได้เลย
มันมีรถเคน มันมีรถเคนมายกแต่ก่อนมากราบไหว้ที่ตรงนี้แหละนี่

ก่อนมันเห็นโอ้สวยงามนะ
ที่นี่ก็หายจักจะว่าไงแต่ก่อนมันมีหลายองค์นะทุบทุบ ทีนี้เราก็ไปคุยกับนายเกลี้ยงนะคะเจ้าของที่ดินอีกคนนึงเขาบอกว่า
อะเขาได้เงินเขาบอกประมาณเมื่อประมาณ
สักปีกว่าที่แล้วเนี่ยได้เงินจากนายพุทธมาห้าหมื่นบาท
บอกว่าเป็นค่าที่ดินที่ยกให้เป็นที่พักสงฆ์แล้วต่อมาก็มีการตัดถนนผ่าน
ซึ่งผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเป็นคนจัดการเรื่องราวให้ทั้งหมด
ค่าน้ำใจค่า บุกเบิกนะค่าถางค่าไอ้นะครับ
ก็เหมือนคุณลุงให้เสร็จแล้วแล้วทีนี้องค์ดำก็ให้ตังค์มาเพื่อเป็นค่าน้ำใจอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ได้เงินมาจากองค์ดำโดยตรงเลยค่ะหรือได้

ให้ยังไงตอนที่ให้เงินอะเขายื่นให้ไง เขาก็เลิกเขาวางให้

ครับก็ได้นะครับ

มาตอนนั้นน่ะใส่ชุดอะไร

ก็ว่าเป็นหลวงปู่ดำ
นี่ค่ะสองในสี่เจ้าของที่ดินนะคะให้ข้อมูลกับเราแบบนี้ครับ
ทีนี้ทีมข่าวก็เลยออกตามหาพระอาจารย์ลำหับอืม
ที่บอกว่าชอบมาทุดงแถวถ้ำหินเมื่อสักครู่นี้ที่เป็นที่ดินของนายปัด
แล้วก็จะมาแกะสลักพระนอนเอาไว้ ที่พระนอนถูกทุบทิ้งไปแล้วนะคะ ครับ
ปรากฏว่าตามไปแต่ไม่เจอเพราะว่าท่านเข้าป่าไปปฏิบัติธรรมนะคะ
ไปเจอกับพระนรัฐจิตตสันโรนะคะพระวัดภูม่านฟ้า
วัดเดียวกันที่มาปฏิบัติธรรมอยู่สำนักสงฆ์ช้างร้องค่ะอยู่ห่างจากสำนักปฏิบัติธรรมหินเพิงสามกิโลเมตร
นรัฐบอกว่าส่วนตัวไม่ได้รู้จักกับนายพุทธะแต่ก็เคยเห็นเดินผ่านอยู่แถวนี้เหมือนกัน
ส่วนประเด็นเรื่องการทุบพระนอนเนี่ยพระอาจารย์ลำหาบรู้เรื่องแล้วเสียใจมาก
เพราะว่าท่านใช้เวลาสลักเนี่ยปีกว่าเลยนะคะครับคือเมื่อประมาณสักเจ็ดถึงแปดปีก่อน
ตอนที่พระอาจารย์ลำหับไปปฏิบัติธรรมตรงนั้นเนี่ยก็ตั้งใจว่าอยากจะแกะสลักพระนอนเอาไว้
ให้พระทุดงที่มาปฏิบัติธรรมหรือนั่งสมาธิได้กราบไหว้ซึ่งที่ผ่านมาพระทุดงมาก็อยู่ได้อย่างสบายใจนะ
ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยท่านบอกว่าไม่น่าทำลายพระพุทธรูปเลยถ้ารู้ว่าจะทำอะก็จะเคลื่อนย้ายออกมาก่อน
นี่ไม่ไม่ใช่งานง่ายๆนะฮะ ปีนะครับแกะสลักหินนะฮะ ใช่ค่ะ ใช่แล้วใช้เวลาเป็นปีอะค่ะ ครับ
นอกจากนี้นะคะเขาบอกว่านอกจากพระพุทธรูปพระนอนรูปนี้แล้วเนี่ยนะยังมีพระพุทธรูปอีกหลายองค์เลยนะคะที่ถูกทุบทำลาย
ส่วนองค์ที่เป็นโลหะไม่โดนทุบนะคะแต่จะใช้เลื่อยตัดเสียนค่ะ พระนรัตน์บอกโอ้โหนี่เป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมเลยอะ
แล้วก็ตั้งข้อสังเกตด้วยว่าถ้าเป็นชาวพุทธจริงจะกล้าทำถึงขนาดนี้เหรอ
คนทำต้องมีอะไรติดค้างคาใจแล้วจะต้องรู้สึกยังไงถึงจะทำแบบนี้ได้
พอถามว่าการทุบทำลายพระนอนและพระพุทธรูปบนที่พักสงฆ์ที่ผ่านมาจะมีอาถรรพ์อะไรไหม
พระนรัฐก็บอกว่าอาถงอาถรรพ์อะไรมันไม่มีหรอกไอ้การกระทำเนี่ยมันก็คือกรรม
ตามพุทธศาสนาการกระทำก็คือคำว่ากรรมนะคะเพราะฉะนั้น
ผลของกรรมมันเกิดขึ้นแล้วเดี๋ยวมันก็ต้องมีผลของการกระทำนี้ตามกลับไป
เห็นมามีไม่ใช่มีแค่นั้นนะที่โยมไปเห็นโยมไปดูดีๆกับพื้นนะมีลายขอมโบราณด้วยอยู่ที่นั่นเห็นไหม ลายขอมโบราณที่ตามปราสาทอะ ท่านก็แกะของท่านไว้ท่านก็เสีย เห็นครับ ครับครับ
ใจท่านบอกว่าโอ้โห ไม่น่าไปทำลายพระท่านเลย ท่านว่าท่านก็ท่านก็เสียใจนะ
ท่านก็ว่าถ้ารู้อย่างนี้ท่านจะเอาองค์พระย้ายมาก่อน
เราทุกคนเนี่ยเราเป็นชาวพุทธเรากล้าทำไหม
อย่างน้อยความรู้สึกในใจเราก็ยังมีว่า

อันนี้เป็นแค่ปูนหรือเป็นแค่อะไร
แต่นี่ก็คือตัวแทนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าใช่ไหม
แค่นี้แหละ เรากล้าไหมแค่นั้น
เรามีอะไรคาใจไหมหลังจากที่เราทำไปแล้ว
ตรวจสอบเบื้องต้นนะคะที่ดินสำนักปฏิบัติธรรมหินเพลิง
อยู่ในโครงการทรัพยากรที่ดินและป่าไม้

สองห้าสี่หนึ่ง ตอนนี้อยู่ระหว่างเตรียมจัดสรรตามโครงการจัดที่ดินให้ชุมชนด้วยนะคะ
โอ้โห แล้วใครนะมาทุบทำลายรูปปั้น
ที่เป็นรูปพระหรือว่ารูปอะไรต่างนานาที่
เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนา นั่นน่ะสิ

ก็ต้องดูนะว่ามีความคิดหรือมีเจตนา
นายพุทธะบอกว่าตัวเองไม่ใช่เป็นพระนะครับไม่ได้เป็นพระ
แต่เมื่อกี้คุยกับชาวบ้านบอกชาวบ้านบอกเขาให้เรียกเขาว่าหลวงปู่ดำ

ถ้ามีคนมาบอกว่า เรียกเราว่าหลวงปู่ดำในความหมายของชาวบ้านทั่วไปจะคิดว่าเขาเป็นใคร
ก็พระไหมเวลาเราเรียกหลวงปู่ก็คือเป็นพระที่อายุอาวุโสหน่อยหลวงพ่อก็อาวุโสรองมาหลวงพี่ก็คืออาวุโสรองลงมาอีก

ก่อนหน้านี้อยู่ที่ศรีสะเกดนะครับที่วังพญานาคบ่อโบราณอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษ
แล้วก็ถูกชาวบ้านถูกผู้นำชุมชนในพื้นที่เนี่ยขับไล่ออกมา
เพราะจับได้ว่าไปมีพฤติกรรมที่มันไม่ถูกต้องนะครับ
รูปปั้นของนายพุทธะยังอยู่ที่นี่นะครับทุกผู้ชมครับ
นายสิริปัญญาคันธนาผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่สามตะบนเวียงเหนือ
นี่คือหนึ่งในแกนนำผู้นำชุมชนที่ขับไล่นายพุทธะออกจากพื้นที่
บอกตอนนี้หารือกับผู้ใหญ่บ้านฝ่ายปกครองแล้ว
เกี่ยวกับรูปปั้นของนายพุทธะเนี่ยเห็นไหมฮะ
เนี่ย เดี๋ยวจะทุบนะครับ นะ หรือไม่ก็ต้อง นี่เลย ค่ะ
ถ้านายพุทธะยังอยากได้อยู่เนี่ยลูกส่งลูกศิษย์อะไรที่ยังอยู่จะเอาเนี่ย
ก็มาเอาไปนะครับเพราะถ้ายังอยู่เนี่ยเดี๋ยวชาวบ้านจะเกิดความสับสน
จะเกิดความเข้าใจผิดนะจะมากราบไหว้บูชากันนะครับ
อยากให้หมอปลาเนี่ยมาทุบให้ก็ได้เพราะเท่าที่รู้มารูปปั้นของนายพุทธะ
เคยมีพระบอกว่านายพุทธะทำของใส่เอาไว้ ถ้าจะทุบ ต้องทำพิธีถอนมนต์ดำก่อน
ชาวบ้านจะได้สบายใจถ้าเกิดจะทุบกันหรือหมอปลาจะมาช่วยทุบให้หน่อย
ทางผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบอกว่า โอ้โหก็จะดีเหลือเกินนะครับ
เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเพราะว่านายสุริปัญญาบอกกับเรานะครับ
บอกว่าตัวเองเคยโดนกับตัวเองสมัยที่ทุบหัวรัชศรี
นายพุทธะเคยสร้างเอาไว้นะครับเพื่อตั้งพระพุทธรูป
องค์พระประธานของตัวเองในสาราอิ่มบุญวังพญานคราช
ระหว่างจะเอาค้อนปอนไปทุบหัวราชศรีครั้งแรกเนี่ย
รู้สึกเหมือนกับตัวเองถูกทุบแล้วมึนไปชั่วขณะ

ก่อนที่ร่างทรงที่ตัวเองเรียกว่าเสด็จเตียที่เดินทางมาด้วยวันนั้นพอดี
จะทำพิธีแก้เคล็ดให้แล้วถึงค่อยดีขึ้น
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบอกว่านายพุทธชอบทุบทำลายพระพุทธรูป
ที่มีอยู่ของเดิมในพื้นที่ตรงไหนก็แล้วแต่ที่นายพุทธะไปอยู่
แล้วจะสร้างรูปปั้นของตัวเองขึ้นมาแทน
ตอนอยู่ศรีสะเกษเนี่ย เคยไปทุบพระพุทธรูปบนภูเขามาแล้วด้วย โอ้โห ถ้าเห็นพระตรงไหนแก ดูดูแล้วไม่เหมาะกับสายตาของแกแกทุบออกและแกจะทำรูปแกไว้เพราะว่าเขาอยากเป็นอะไรผมก็ไม่รู้เนาะทีนี้ เขาว่าทุบแล้วเขาก็สร้างรูปของเขาไว้ กะว่าให้คนอื่น
ไปกราบไหว้รูปเขามั้ง ส่วนผู้ใหญ่สมจิตนะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่สามตำบลเวียงเหนืออำเภอกันทรลักษณ์บอกกับเราว่า
หารือกับผู้นำชุมชนเกี่ยวกับการทุบรูปปั้นของนายพุทธะ
มีอยู่ สามรูปนะครับแล้วก็มีศิวลึงด้วยในวังพญานาค
เดี๋ยวจะเปิดฟังความเห็นของชาวบ้านด้วยและจะชี้แจงให้ชาวบ้านเข้าใจ
ถึงวิธีการดำเนินการและความไม่เหมาะสมต่างที่นายพุทธะ
เรียนแบบพระพุทธเจ้า แล้วก็มีแต่พวกอวดอุตริเท่านั้น
ที่จะทำแบบนี้ได้เนี่ยฮะคนธรรมดาที่ไหนจะมาสร้างรูปปั้นแบบนี้
หากปล่อยไว้จะทำให้พระพุทธศาสนาเสื่อมเสีย
แล้วชาวบ้านจะเข้าใจผิดหลงไปเชื่อนะครับ ซึ่งผู้ใหญ่บ้านบอกว่าไม่กังวล
ถ้าทุบแล้วจะมีใครมาต่อต้านอะไรยังไงเพราะมันเป็นเรื่องไม่ถูกต้องอยู่แล้ว
ที่จะมีแบบนี้ รูปปั้นท่านั่งปางประธานพรบนฐานดอก ดอกบัวมีนาคปรกเนี่ย
ตรงนี้จะงัดเอารูปปั้นนายพุทธะออกนะฮะ แล้วอาจจะหาพระพุทธรูปเนี่ยมาตั้งแทน
เพื่อให้ประชาชนนักท่องเที่ยวที่มาวังพญานาคบ่อโบราณได้กราบไหว้
ก็อาจจะใช้วิธีนี้ก็ได้ ทุบแต่รูปปั้นของนายพุทธะ ค่ะ อืม
ส่วนรูปปั้นถ้ายืนถือไม้เท้าสองรูป อาจจะยกหรือไม่ก็ทุบทิ้งไปเลย
อันนี้ไม่ต้องเหลืออะไรไว้อยู่แล้วนะครับทุบให้หมดไปเลยหรือว่ายกไปทิ้งที่อื่นไปเลย
เดี๋ยวจะทำช่วงสิ้นเดือนนี้นะครับแต่ว่าจะคุยกับชาวบ้านก่อน
ยืนยันว่าการไล่นายพุทธะออกจากพื้นที่กันทรลักษณ์ศรีสะเกษเมื่อปีหกหนึ่ง
ไม่ได้กันแกล้งไม่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์อะไรในพื้นที่ทั้งสิ้น
ทำไปเพราะพฤติกรรมไม่เหมาะสมอย่างเดียวเลย อืม
ดูแล้วคือลักษณะ รูปปั้นเนี่ยคล้ายกับ ถ้าพูดไปก็คือ
คนที่อวตริเท่านั้นที่มามานั่งอยู่บนฐานบัวเพราะมันเป็นสัญลักษณ์ของ
พระพุทธเจ้านะครับ คงไม่ให้เอาไว้แหละครับ
ผมไม่กังวลครับ อืมเพราะว่า ผมถ้ากังวลมันมันต้องมันถ้ามันมัน
มันสิ่งที่ไม่ถูกต้องผมไม่กังวลครับ ผู้ใหญ่สมจิตบอกว่า
ตอนที่นายพุทธะอยู่ที่นี่นะเขาก็ทำตัวเหมือนกับเป็นสงฆ์
ก็เคยสังเกตว่าเอ๊ะทำไมปฏิบัติอะไรต่าง
กิจต่างของสงฆ์เนี่ยมันมันไม่เหมือนอะ
บางวันฉันสามมื้ออย่างเงี้ย ตรงกันข้ามเลยดีกว่าไหมคะ
ถ้าอย่างนั้น เช้ากลางวันกลางคืน พอไปทักท้วงก็ถูกต่อว่า
ให้เหตุผลว่าฉันอาหารหลายมื้อไม่ได้ไม่ได้เพื่อจะอยู่นะ
แต่เพื่อเลี้ยงสังขารให้อยู่ได้ไม่ได้ฉันเพราะหิวเพราะว่าอยากกิน
อันนี้คือเหตุผลเหรอคะ เพื่อเลี้ยงสังขารให้อยู่ได้นะ
ตอนนั้นก็ไม่สบายใจแล้วผู้ใหญ่บ้านบอกไม่สบายใจแล้ว
แต่ชาวบ้านเนี่ยบางคนเขาเลื่อมสายศรัทธาเขาหลงเชื่ออืม
ต่อมานายพุทธะเนี่ยก็ต้องถูกขับไล่ออกจากพื้นที่ไปนะครับ
คือตอนที่เขาบวชเนี่ยฉันสามมื้อแล้วพอเริ่มพฤติกรรมไม่ดีเนี่ย
ไปศึกศึกตัวเองด้วยนะ พอศึกตัวเองเนี่ย ก็ได้ขับไล่ออกไปด้วยนะครับ
ว่าห้ามพระสงฆ์แม่ชีนักปฏิบัติธรรมเข้ามาอาศัยในพื้นที่แห่งนี้นะครับ
แล้วก็ยังมองว่านายพุทธะเป็นบุคคลอันตรายห้ามเข้าพื้นที่โดยเด็ดขาด
ในพื้นที่เขาให้ออกไปแล้วเขาติดป้ายเอาไว้แบบนี้เลยนะฮะ